เดี๋ยวดูเรื่องนี้หน่อยค่ะมันเป็นงานแห่กระถิ่นแล้วก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นเป็นพานอะ
เป็นพานแว่นฟ้าอันนั้นก็จะมีเหมือนกับเป็นรูปเสียญพญานาค
แต่คุณผู้ชมเล็งดีจ้องดีนะ
ตรงเสียญพญานาคมีอะไรโผล่ออกมา
มันอาจจะตัวไม่ใหญ่มากอาจจะเล็กเท่านิ้วก้อยเนี่ยนะแต่พอเห็นแล้วเออ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูภาพเต็มเลยละกันค่ะคุณผู้ชมนี่นี่นี่เห็นไหม
ลูกศรลูกศรมาแล้วอู้ เนี่ย งูคุณ นี่คืองูค่ะที่มาแบบนี้เนี่ย
โอ้ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่วัดเขาลูกช้างนะคะที่กบินบุรีของปราจีนบุรี
ซึ่งเราไปคุยกับมรรคนายกประจำวัดนะคะเสื้อสีเหลืองน่ะ
เขาบอกตอนนั้นน่ะแห่กองกระถิ่นรอบพระอุโบสถรอบนึงนะ
งานทอดกระถิ่นสามัคคีเมื่อวันอาทิตย์เนี้ยปรากฏว่างูเนี่ย
ออกมาตรงเสียญพญานาคแบบเนี้ย ใช่ค่ะ ตัวเล็กๆเนี่ยฮะ
จริงคลิปนี้มีเสียงนะมีเสียงชาวบ้านที่พูดกันนะฮะ
เมื่อเห็นงูแล้วถามเขาว่าเฮ้ยเธองูงูงู
และคนที่ถือนะไม่ได้กลัว
เพราะชาวบ้านถามว่ากลัวไหมกลัวไหม
บอกไม่กลัวดูคลิปนี้ปล่อยเสียงให้ฟังกันหน่อย
ได้ยินคนถือพูดไหมไม่กลัว

กลัวแน่เพราะงูมันอาจจะตัวเล็กแล้วเธอรู้ว่าเป็นงูไม่มีพิษนะ

นี่มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหจ้องหน้าจ้องตากันแล้ว

แต่ว่าประธานทอดผ้ากระถิ่นเนี่ยนะคะ

อุ้มพานแว่นฟ้านี่เดินแห่จนครบสามรอบค่ะ
นี่คือมรรคนายกนะเราไปคุยกับพี่ประเทือง
พี่ประเทืองบอกว่าอ๋อประธานทอดกระถิ่นเหรอ
จิตนิ่งจิตแกร่งมาก
ถือพานรอบโบสถ์ครบสามรอบแล้วก็เอาไปถวาย
เอ้าแล้วตอนเอาไปถวายงูมันไม่มาเหรอ
คืองูมันหายไปเลย
คุณ แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนอะคือเขาบอกว่างูเนี้ยเป็นงูไม่มีพิษ งูหายไปไหนอะ

ก็เกิดปรากฏการณ์มีงูที่ว่าเนี่ย
ที่ว่าที่ที่เห็นตามภาพนะครับ
นะใจแข็งมากไม่ไม่ไม่แสดงอาการอะไร
คนที่ถ่ายภาพก็บอกว่าไม่มีพิษ
เขาก็เลยอุ้มไปอุ้มไปยังไม่ถึงรอบที่สองไม่หมด

โอ้โหพี่จิ๋วพี่จิ๋วคือแบบจิตแกร่งมาก
เห็นรอบแรกแล้วก็ยังอุ้มแล้วก็ยังเดินวนต่อ
ตอนแรกผมลุ้นมากนะเวลางูโผล่ออกมา
ไม่รู้ว่าพี่จิ๋วเนี่ยหรือว่าคนอุ้มพาเนี่ยจะแบบ

แล้วถ้าเกิดว่าตัดภาพมามาที่พี่บุ๊คบ้างล่ะ
พี่บุ๊คโอ้เอาไปให้คุณอริยาก่อนเลย

ใจแกร่งมากนะฮะใจแข็งมากนะฮะ
แต่ว่าหลายคนเข้าไปดูคลิปนี้และขอเลข
คุณเพราะมีความเชื่อพานและพานพญานาคอีก

ไม่รู้ใครตีถูกมาบอกมาหน่อยนะ
อยากรู้เหมือนกันงานกระถิ่นงานบุญใหญ่อีก
ใช่อีกอาทิตย์นึงนะคุณผู้ชมเราจะรวยกันแล้ว

เผื่อจะแบ่งปันความรวยกันบ้างนะคะ